เรื่องนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเชื่อหรือเปล่าว่าเลือดสุนัขเนี่ยจะไปล้างอาถรรพ์มนต์ดำได้

เขาก็เลยเกาะเหตุปาดคอสุนัขเอาเลือดเนี่ยเอาไปทำอะไรไม่รู้แต่เขาเชื่อว่าเอ๊ะน่าจะเป็นการเอาไปล้างอาถรรพ์มนต์ดำหรือเปล่า
เกิดเหตุที่ชลบุรีคุณผู้ชมทำเอาคนรักสุนัขเนี่ยทนไม่ไหวจริงๆนะ สุนัขเพศเมียสีดำตัวนี้แหละคุณผู้ชมที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาบอกว่ามีคนร้ายก่อเหตุปาดคอสุนัข
นี่คือเราต้องเบลอบางส่วนเอาไว้เพราะมันเป็นภาพที่สะเทือนใจจริง
จุดนี้แหละด้านขวาเนี่ยค่ะที่เขาเฉื่อนเอาเลือดมันออกแล้วคือไม่ได้แบบถึงขั้นตายอ่ะแต่มันก็บาดเจ็บที่เลือดไหลออกมาเรื่อยแบบเนี้ยแต่ที่เห็นนี่คือเพื่อนบ้านนะคนในชุมชนเอาข้าวมาให้กินเอาน้ำให้กินให้กินก่อนอันนี้เขาช่วยเหลือมันแล้วชาวบ้านที่เขาทราบข่าวก็หดหูใจมากนะคะโดยนายยุทธนาจันริ
คุณผู้ชมมีเชือกไนร่อนสีขาวผูกติดอยู่ใกล้ๆกันคุณผู้ชมคะจะมีถาดสแตนเลสถาดเนี้ย ที่เห็นเป็นคราบคราบกลางๆเนี่ยนะเป็นคราบเลือดสุนัขค่ะ แล้วก็เป็นคราบเลือดของหมาตัวไหนก็ตัวสักครู่แหละชื่อโอเลี้ยงนะคะมันมีบาดแผลที่ด้านขวานายุทธนาบอกว่า เจ้าโอเลี้ยงเนี่ยน่าจะถูกคนร้ายใช้มีดปาดคอ

คุกสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นี่เป็นความเชื่อ ที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเจ็บคนอื่นสัตว์ตัวอื่นสัตว์ร่วมโลกบาดเจ็บไม่ ดีนะ สัตว์ค่ะ อืมครับอะติดตามกันมา สัตว์มันก็มีหัวใจอะเนาะ